มีรถยนต์ของพ่อแม่ลูกแล้วก็ญาติรวมสี่คนเนี่ย เดินทางไปแล้วไปตกร่องถนนที่กำลังซ่อมแซมนะครับก่อนจะพุ่งข้ามเลนไปชนประสานงากับรถบรรทุกพ่วง จากสี่คนเนี่ยเสียชีวิตไปสามนะครับตอนนี้สาหัสอีกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ

สุรศักดิ์ที่เป็นญาติกับคนขับก็เสียชีวิตที่เบาะนั่งด้านหลัง ส่วนภรรยาของคนขับนะฮะคุณแม่ของน้องกฤษยาเนี่ย นั่งอยู่ที่เบาะนั่งข้างคนขับบาดเจ็บสาหัสนะฮะชื่อคุณวีรวรรณนะครับ คนขับรถบรรทุกพ่วงบอกว่าเมื่อคืนนี้ เพิ่งส่งของที่ยโสธรระหว่างทางจะขับรถกลับนครสวรรค์ มาถึงจุดเกิดเหตุที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นช่วง
กำลังซ่อมแซมอยู่ ก็ขับมาอย่างระมัดระวังอันนี้รถบรรทุกพ่วงคันนี้เขายืนยัน มาถึงจุดสิ้นสุดการซ่อมแซมอยู่ๆรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ขับมาด้วยความเร็วแล้วพุ่งตกร่องถนนที่กำลังซ่อม ก่อนจะเสยพุ่งข้ามเลนมาชนหน้ารถบรรทุกพ่วงเขาอย่างจัง ค่ะ
เขาก็จอดรถลงมาดูปรากฏว่าเห็นไหมฮะคือหน้าเนี่ยมันยุบมาถึงห้องโดยสารอะ
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยครับสุดท้ายเนี่ย เสียชีวิตไปสามนะครับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับแล้วก็
ทางรถบรรทุกพ่วงด้วย เพื่อจะเอาให้แน่ชัดว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ตามที่คนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยได้บอกมาจริงหรือไม่อย่างไร